ใครไม่รวยใครอยากรวยฟังทางนี้ค่ะ

ใช่กระแตภูมิใจนำเสนอเลยนะคะว่า

กระแตก็บอกว่าหนูไม่ทิ้งวงการหรอกค่ะพี่

ใครจะแซวว่าเป็นนักร้องแม่ค้า
ยิ้มยิ้มน้อมรับทันทีเลยค่ะ
เคล็ดลับการขายของให้รวยเป็นพันล้าน

ต้องสวยมีสติแล้วก็มีคุณธรรม
ทำธุรกิจแบบไม่เอาเปรียบลูกค้าค่ะ

อาจจะด้วยความที่เราใช้ความรู้สึกจริง

อันนี้เป็นแม่ค้านักร้องนักแสดงหรือเป็นอะไรคะเนี่ย

เดี๋ยวอีก สี่ห้า ปีแล้วมันจะไม่มีแรงแล้ว

ส่วนเรื่องกระแสดราม่าที่มีมาไม่หยุดหย่อน

ที่โพสต์ทั้งหมดทั้งมวลก็แค่อยากให้รู้ว่า
ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยท้อไม่เคยนอย

คอมเมนต์วิจงวิจารณ์ท่าตรงท่าเต้น

เธอบอกว่า หนูไม่เคยทำแบบนั้นค่ะ

ตั้งใจทำมาหากินดีกว่า
ม
ส่วนมากคนที่เขาว่าคือเขาไม่รู้

กว่า เอ้ยไม่รวยเลยมีกินมีใช้ ขอบคุณค่ะ ว่ารวยจริง จริงแล้วก็สวยด้วย คนสวยคุยกันนะคะ

อันนั้นกระแตแต่อีกคนนึงเป็นกระ

น่ารักดีนะคะอยากประสบความสำเร็จตรงนี้แหละเธอขยันนะ

เอาของดีมาขายของมันดีคนเขาจะไม่บอกต่อได้ยังไงเนาะ